เนื่องกันเลยนะคุณผู้ชมความรุนแรงในครอบครัวเหมือนกัน
คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผัวน่ะหึงเมีย
ก็จะบอกเลิกค่ะทีนี้ผัวไม่ยอมมาจะทำร้ายเมีย
พี่ชายของเมียเนี่ยมาห้ามโดนยิงซะหมดโม่เลยนะ
กระสุนตอนนี้ฝังอยู่ใกล้กับหัวใจเลย
ผ่าตัดเมื่อเช้าดูอาการนี่เห็นไหม
พี่ชายเมียค่ะที่โดนยิงไปหมดโม่นี่แหละ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนรอยต่อเลยค่ะเมื่อคืนนี้เลย
ตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อที่หนองคายนะ
ว่ามีคนโดนยิงมารักษาตัวทีนี้ก็เลยรีบนำกำลังไปตรวจสอบ
คนที่โดนยิงเนี่ยเป็นพี่ชายของเมีย
ชื่อว่านายวิรัตอายุห้าสิบหกปีค่ะ
แล้วญาติของคนเจ็บเขาเอาอาวุธปืนมาด้วยนะ
บอกคุณตำรวจดูนี่นี่อันนี้อาวุธปืนลูกโม่จุดสอง

แล้วถามว่าคนที่คนที่ยิงไปไหนหนีไป
เลยต้องไปถามน้องของคนเจ็บหน่อยค่ะ
ชื่อว่านางเสาหนึ่งอายุสี่สิบปี
นางเสาหนึ่งเล่าให้ฟังผัวฉันเอง
ผัวฉันก็คือน้องเขยของนายวิรัติคนเจ็บนี่แหละ
ผัวฉันชื่อเจษฎาพรหรือว่าในปามอายุยี่สิบแปดปี
ถามว่าคุณหนึ่งใจเย็น
ค่อยเล่าให้ฟังซิว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ปาล์มผัวฉันเข้าใจว่าพี่วิรัตบอกว่าให้ฉันน่ะเลิกคบกับปาล์ม
จริงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่วิรัตเลยฉันเนี่ยแยกอยู่กับปาล์มมาระยะหนึ่งแล้วนะ
ทีนี้ก็ทะเลาะกันอีก คุณหนึ่งเองตั้งใจแล้วนะเลิกละไม่เอาละ
คบกับปามแล้วปามขี้หึงอารมณ์ร้อนโมโหรุนแรงไม่อยากจะทนอยู่ด้วยหรอก
ทีนี้ค่ะตัวนางสาวหนึ่งเองตั้งใจจะมาบอกกับญาติว่าไม่เอาแล้วนะจะเลิกกับปาล์มแล้วนะ
แต่ปาล์มเนี่ยมาหาพอมาหาถึงที่บ้านพี่ชายปั๊บตรงเข้าทำร้ายนางสาวหนึ่งเลย
พี่ชายเห็นน้องจะโดนทำร้ายทำยังไงก็ไปห้ามสิปามก็หันปืนมาแล้วก็ยิงใส่พี่เนี่ยโอ้ย
จริงยิงไปหลายนัดนะแต่กระสุนโดนนัดหนึ่งโดนตรงอกพอดี
คุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะพอปามยิงเสร็จปุ๊บปาล์มมันโยนปืนทิ้งแล้วปาล์มมันก็หนีไปเลย

พอฟังนางเสาหนึ่งบอกเนี่ยนะ
แล้วถามว่าพี่ของนางสาวหนึ่งพี่วิรัตเป็นยังไงบ้าง
โดนยิงเข้าใต้ราวนมซ้ายค่ะ
แล้วหมอบอกแบบนี้กระสุนฝังในคุณใกล้กับหัวใจ
แล้วเมื่อเช้าหมอผ่าตัดแล้วนะ
คือไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เห็นหมอบอกว่าไม่น่าห่วงมาก
โอ้โหงั้นแปลว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยญาติก็ค่อยโล่งอกหน่อยนะคะ
ส่วนในปามเนี่ยนะหลังจากที่เขาก่อเหตุยิงพี่เมียเสร็จแล้ว
ปั๊บก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลยตำรวจสพโพตากเนี่ยตามตัวได้แล้วนะคะ
สอบปากคำในปามอยู่ในปามตอนนี้ยังพูดจ้าไม่รู้เรื่องเลย
ยังตอบคำถามแบบวกไปวนมาแล้วยังปฏิเสธด้วยนะ
ว่าไม่ได้ลงมือโอ้โหจะปฏิเสธยังไง
หลักฐานมันเห็นอยู่คาตาดูลายนิ้วมือจากอาวุธปืน
ปืนลูกโม่ที่ใช้ในการก่อเหตุก็ได้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อนะคะ
มันเพิ่งเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เองตอนเที่ยงคืนรอยต่อเข้าสู่วันศุกร์เนี่ยแหละค่ะ เออนะครับ ค่ะ